ในขณะที่คุณกนวีนะครับทางด้านของพรรคเป็นธรรม

ครับคุณกัณวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมเนี่ย
บอกถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรคร่วม
บอกว่ายังคงจับมือกันเหนียวแน่น
แล้วก็พยายามที่จะขอเสียงสวให้มากขึ้นด้วย
เพื่อที่จะไม่ต้องไปเอาพักอื่นมาร่วม
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นเพียงแต่ว่าต้องดูว่าแนวทางและก็อุดมการแต่ละพักนั้นเป็นอย่างไร
สมการเราอยู่บนพื้นฐานของแปดพรรคร่วมนะครับ อันแรกคือเราจะขอเสียงสวให้มากขึ้น เนื่องจากว่าในการที่เราจะขอขอเสียงสวให้มากขึ้นเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเอาพรรคอื่นเข้ามาร่วม
เราจะขอเสียงของสสเพิ่มเติม
ขอเสียงสสเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ต้องมองไปยังพรรคการเมือง
หรือไม่อย่างน้อยก็ต้องเป็นกลางให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
จะต้องไม่เข้าไปสู่พักที่เป็นอำนาจนิยมเก่า
คุณกนวีจากพรรคเป็นธรรมนะครับบอกว่าหากหนทางต่างๆไม่ได้รับการตอบสนองเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะรออีกสักสิบเดือนล่ะรอให้สวชุดปัจจุบันสองร้อยสี่สิบเก้าคนเพราะว่าลาออกไปหนึ่งใช่ไหมฮะจากเดิมสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะหมดวาระแล้วพฤษภาคมปีหกเจ็ดนะครับก็จะเหลือเพียงแค่สสห้าร้อยคนแล้วล่ะในการโหวตนายกดังนั้นการโหวตนายกถ้าหากว่าหมดวาระของสวก็จะใช้แค่มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตามรัฐธรรมนูญนะฮะไม่ต้องพึ่งสองเจ็ดสองถึงเวลา
ปัญหาก็จะได้รับการปลดล็อกครับ
ถ้าเรายึดมั่นในอุดมการณ์ประชาธิปไตย แปดพรรคร่วมเนี่ยยังจับมือกันเข้มแข็งทำไมเราไม่รอสักสิบเดือนในการที่สวจะปิดสวิตช์ตัวเอง
ตามรัฐธรรมนูญคือระเหินออกไปจากสมการทางด้านการเมืองไทย หายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่แค่ห้าร้อย
เสียงที่เป็นสสเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความชอบธรรมเต็มที่ โดยการที่ไม่มีสวมาเกี่ยวข้องการเลือกนายกรัฐมนตรีก็สามารถทำได้เพราะเพราะว่าเขาก็ดึงเรามาหลายเป็นหลายเดือนแล้วนะฮะ
ตั้งแต่เลือกตั้งก็ดึงมาเรื่อยจนถึงกระทั่ง

ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่มติมหาชน
ประชาชนเนี่ยจำเป็นจะต้องแสดงออกให้ได้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะเรียกร้องให้ประชาชนลงถนนออกมานะครับ
แต่ว่าพรรคการเมืองเนี่ยในฐานะตัวแทนประชาชน

จำเป็นต้องต้อง reflect ต้องสะท้อน

เขาก็ต้องแสดงจุดยืนของเขาออกมาฮะ
ผมยังยืนยันครับว่าถ้าเรายังไปแบบเปลี่ยนขั้วซะพลิก
พลิกขั้วการเมืองเข้าไปอยู่กับพรรคเอาอำนาจนิยมกลับมาเนี่ย
ประเทศชาติมันก็คงจะต้องเดินทางกลับไปที่เดิม
ประชาชนก็ยังโดนกดอยู่
สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชน
ก็คงจะไม่ไม่สามารถที่จะทำได้
การรอครั้งนี้เป็นการการรอคอย

ที่จะกลับคืนมาสู่อำนาจจริง

มันอาจจะทำให้อำนาจนี้กลับไปสู่กลับไปสู่มือของกลุ่ม สถานการณ์การเมืองยังคงต้องติดตามนะครับ ในวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากการเดิน
กมของเพื่อไทย และก็การขยับเขยื้อนของก้าวไกลขอบคุณพี่น้องประชาชนพรุ่งนี้ชาติไทยพัฒนา